จังหวัดกระบี่ไปที่เกาะห้องฮะเกาะห้องทุกสายตาจับจ้อง
ก่อห้องทุกสายตาจับจ้องจ้องอะไรจ้องตัวเงินตัวทองหรือน้องตัวเฮีย
เดี๋ยวนะผิดจังหวัดหรือเปล่าไม่ได้ผิดฮะทะเลก็จริง
แต่มีน้องตัวเงินตัวทองเนี่ยมาเดินเฉิดฉายชิวอยู่ชายหาด
จากนั้นยังไม่พอมันไปต่อคัมโฮมแบ็คโฮม

มันกลับบ้านของมันเดี๋ยวทะเลเดี๋ยวมันเป็นสัตว์อะไร

เออ ฉันไม่ได้อยู่ในทะเลแต่บ้านฉันอยู่ริมทะเลซึ่งไม่ใช่ตรงนี้ ถ้าจระเข้
ฝั่งนี้มนุษย์ไปเที่ยวกันเดี๋ยวฉันจะว่ายน้ำแหวกว่ายไปกลางทะเล
เพื่อจะไปบ้านของฉันอีกจุดหนึ่ง
มันเดินมาแบบชิลมากและทุกสายตาจับจ้อง
นี่คือจังหวัดกระบีนี่คือเกาะห้องฮะ
เกาะห้องจังหวัดกระบี่พอมันเดินเชียวเต็มที่แล้ว
มันก็แหวกไหว้ไปในท้องทะเล
จากนั้นมาเวลามันไหว้มาไหว้ไปคนก็
ฝรั่งเขาไม่ตกใจนะถ้าเป็นเราเราก็ตกใจเหมือนกัน
แล้วจากนั้นเนี่ยมันก็ไหว้ไปเรื่อยมันจะไหว้ไปไหนเหรอ

ขวามือมันคือมันคือเกาะนะใช่
เป็นเกาะเล็กซึ่งมีรูนิด
มีรูเล็กนั่นคือบ้านของมัน
แล้วยังไงต่อระหว่างที่มันไหว้ไปเนี่ย
มันเฉียดคนใครว่าเฉียดเหรอ
มันก็ไม่ถึงกับเฉียดหรอกแต่คนก็ตกใจ
ตกใจเพราะคนบนฝั่งตะโกนบอกว่าเพื่อนกำลังไปหา
คนที่เขาเล่นกันอยู่คู่นั้นเขาตกใจ
รีบว่ายหนีเลยไอ้ นี่บอกมึงจะตกใจทำไมวะ ค่ะ

ผมไม่ได้ตั้งใจจะทำอะไรให้พี่ตกใจเลย
สักพักเดียวมันจะไหว้เข้าไปในหมู่บ้านของมันนะฮะ
เหตุการณ์นี้คือเกาะห้องจริง
ดูดิตกใจ ตกใจมากเลย สุดท้ายแล้วเขาคือเจ้าถิ่นในโซนนี้แหละ ตกใจสิคะเออ
จะมีหมากับไอ้เจ้าตัวนี้ที่เป็นเจ้าถิ่นแถวเกาะห้อง
จังหวัดกระบี่ดังนั้นเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าไอ้พวกนี้ว่ายทะเลได้
ถ้าเป็นมังกรโคโมโดหรืออะไรอย่างนี้อยู่ริมทะเลเราจะพอเข้าใจ
แต่นี่คือตัวเงินตัวทองของแท้เลย
ว่ายไปตรงรูนู้นรูนู้นเนี่ยมีรายงานสองรายงานหนึ่ง

สองตรงนั้นคือแหล่งที่มีอาหารของมัน
มันไหว้ไปแล้วสักพักพอมันกินอิ่ม

นี่มันคือความสวยงามของธรรมชาติประเทศไทยของแท้
อยู่ที่เกาะห้องจังหวัดกระบี่แล้ว

ยังมีสัตว์โลกน่ารักตัวนี้เดินเฉิดฉายด้วย

เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาให้ร่วมดังไปกับพวกเราด้วย

มีครอบครัวมีแฟนมีลูกมีอะไรมันอยู่แน่เลย